กันมาหลายวันกับเรื่องของแชร์แม่มณี
โอ้โหสร้างแบบเหมือนเป็นสตูดิโอนะ
ในห้องมีห้องหลุยเอาไว้ไลฟ์มีมุมร้านทองเอาไว้ถ่ายภาพ
โกดังก็มีอะไรอะน้ำพงน้ำพริกอะไรก็มี
เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะฮะสุดท้ายก็นี่แหละครับ
ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มได้ถึงจังหวัดชนบุรี
ไปเช่าอยู่ห้องเช่าเล็กมีแค่ฟูกบางปูหมอนก็ใบเล็กเอาไว้นอน
ผ้าห่มนะฮะแล้วก็สภาพนั้นก็หมดคราบของเท้าแชร์คนสวยแล้วครับ
ตอนไปคุณพ่อโทรศัพท์ให้คุณแม่มาช่วย
มาช่วยเคาะเปิดให้เดียออกมา
ก็ไปดูภาพในช่วงที่แม่ไปเคาะประตูแล้วก็ไปเจอเดียภาพแรกกันหน่อย

ลูก เปิดประตูมาเถอะไม่เป็นไร เดียหนูเปิดประตู
ลูก ใจเย็น ใช่ค่ะ มา
น้องมาลุกยอมยอมยอม ไม่หนูใส่เสื้อในก่อนใจเย็นหนูใส่เสื้อในก่อน ให้หนูใส่เสื้อในก่อน

อ่าลุกขึ้นลุกขึ้น โอเคโอเคโอเค อันนี้เครื่องใคร โอเค มันใส่เสื้อในแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่า ขอเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมแม่ของผมเอง ไอ้นี่ของกระเป๋าเราไหม เก็บไว้ใน โอ้ยใส่ข้างในหลังแป๊บนึง พี่มีเสื้อ โอเค โอเคพี่
เนี่ยครับก็ไม่เหลือสภาพของ เศรษฐีเท้าแชร์นะ

ที่เห็นในโซเชียลก็จะภาพสวยหน่อยมีทรัพย์สินเยอะ
รถหรูเยอะเนี่ยก็มาอยู่สภาพแบบนี้แล้วนะครับสุดท้าย
ตำรวจสายสื่อภาคสี่พร้อมกับตำรวจในพื้นที่
ก็เนี่ยไปเคาะประตูแล้วให้คุณแม่ของเดียเองก็มาช่วยเคาะด้วย
นาทีที่เข้าไปจับกลุ่มแม่มณีกับแฟนนุ่มถึงที่ห้องนอนเลยนะครับ
โดยเดียหรือว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวท
แล้วก็นายเมธีแฟนนุ่มก็ไม่ได้ขัดขืนแต่บอกว่าได้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอใส่เสื้อในก่อนนะแป๊บนึงอะไรแบบนี้
พูดจาก็ยังคงมีการต่อรองกับเจ้าหน้าที่แต่ว่าเขาก็ไม่ตกใจอะไรนะ
ส่วนแฟนหนุ่มก็ยังคงนอนหลับสบายใต้ผ้าห่มก็ลุกขึ้นมา
หลังจากถูกตำรวจเรียกปลุกให้ตื่นนะฮะการไปจับกลุ่มครั้งนี้ตำรวจได้สืบทราบว่า
เดียเนี่ยพาแฟนไปนอนค้างที่ร้านตัดผมชื่อว่าป้าบาเบอร์ซึ่งเป็นตึกแถวสองชั้น
อยู่ที่ตลาดเอกธานีนะฮะตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
นอนที่นี่สองคืนแล้วตึกเนี้ยด้านล่างเปิดเป็นร้านตัดผม
ด้านบนเป็นห้องนอนซึ่งก็ไม่ได้เปิดเป็นห้องเช่าอะไร
คาดว่าเดียเนี่ยคงจะรู้จักกับเจ้าของร้านเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็เลยขอไปหลบซ่อนตัวอยู่นะฮะเพราะเจ้าของร้านเนี่ยใช้สรรพนามว่าป้า
ขณะนำตัวตำรวจขึ้นไปเคาะประตูที่ห้องนอน
เมื่อสักครู่คือเป็นเป็นคุณป้านะฮะ นะครับหลังจับกลุ่มได้เนี่ย
ตำรวจก็ได้เข้าไปแจ้งข้อหากับแม่มณีตามหมายสารสามข้อหาด้วยกันก็คือ
ร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงิน
อันเป็นการช่อกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ต่างบิดเบือน
หรือว่าปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วน
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนั่นแหละครับนะฮะ
ขณะจับกลุ่มพบว่าแม่มณีนั้นมีเงินติดตัว
สักประมาณหมื่นสามครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท
จากการสอบปากคำเบื้องต้นก็ให้การภาคเศษว่า
หนูไม่ได้โกงก็มีการออมเงินจริง
ก็เลยคุมตัวทั้งตัวเดียกับแฟนไปสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจนครบานสองในกรุงเทพ
โดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้เค้นสอบด้วยตัวเอง
แล้วก็สอบเสร็จปุ๊บคุมตัวขึ้นเครื่องบินบินไปที่อุดรเพราะว่าหมายจับนั้นออกที่อุดรด้วย
โดยมีพ่อแม่ของเดียเดินทางไปด้วย
ตอนแรกจะพาขึ้นเครื่องไปที่บนหก
แต่ว่าติดปัญหาเรื่องของการจราจรทางอากาศครับ
เนื่องจากว่าเครื่องมีเครื่องของผู้แทนหลายประเทศที่มาประชุมอาเซียนที่บ้านเรา

สุดท้ายก็เปลี่ยนแผนไปขึ้นที่อุตภัวแทน
ต่อมาตำรวจชนบุรีได้ตามไปยึดรถยนต์หรูสามคัน
ทะเบียน หกกไก่พศห้าหกเจ็ดแปด กรุงเทพ
ซึ่งแม่มณีเองก็สารภาพว่านำไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านแม่ที่บ้านบึง
ก็ตามไปยึดแล้วก็ไปจอดไว้ที่สพบ้านบึง
ไปรอลงบันทึกประจำวันแล้วก็ส่งต่อไปให้กับตำรวจเจ้าของคดีขยายผลต่อไป
เวลาเดียวกันนะฮะตำรวจอุดรธานีเข้าไปตรวจยึดอาคารพาณิชย์สำนักงานของแม่มณี
แล้วก็ตึกแถวซึ่งดัดแปลงเป็นโกดังน้ำปลาร้ายี่ห้อแม่มณีสามคูหาด้วยกัน
รวมมูลค่า สิบแปดล้านแปดแสนบาท
รวมทั้งทรัพย์สินที่ตำรวจยึดได้ทั้งหมดตอนนี้มูลค่าประมาณ ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เงินสดในบัญชีทำการอายัดเอาไว้สองเล่ม
แต่ว่ามีเงินสดเหลืออยู่ประมาณสักแปดล้านบาทได้
ทีนี้ไปดูที่อุดรกันหน่อย
โอ้โหหลังจากที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวแม่มณีกับแฟนได้นะ
แล้วก็พาไปที่อุดรนะฮะ

เลยนะฮะ โดยพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ก็บอกว่า
จากการสอบสวนแม่มณีเนี่ยเขาเป็นคนพูดเก่งนะ
เป็นคนพูดไปเรื่อยน่าฟังน่าเชื่อถือเป็นคนพูดเก่งมากทีเดียว
ในส่วนของแฟนนุ่มไม่พูดอะไรเลยครับ
เครียดด้วยนะ เครียดมากนิ่งหมดเลย
โดยแม่มณีก็ยังคงให้การภาคเศษว่าหนูไม่ได้โกง
มันเป็นการระดมเงินมาลงทุนลักษณะเป็นการจ่ายเป็นทอด
คือนำเงินจากลูกแชร์คนที่สามกับคนที่สี่
ไปจ่ายดอกให้กับคนที่หนึ่งและคนที่สอง
ก็จะวนเวียนแบบนี้คล้ายงูกินหางไม่จบไม่สิ้นนะฮะ
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยมันเงินสะดุด
เพราะว่านำเงินหกสิบล้านไปซื้อสินทรัพย์อย่างอื่น

นะฮะก็คือเอาเงินของลูกแชร์ไปใช้นั่นแหละนะฮะ
ยืนยันว่าทำกันสองคนกับแฟนไม่ได้ทำเป็นขบวนการ

แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อแล้วก็จะมีการสอบปากคำต่อ

พร้อมกับให้เปิดตู้เซฟที่ยึดมาได้
ก่อนจะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ตอนนี้ยอดผู้เสียหายจากแชร์นี้ทั่วประเทศรวมแล้วกว่า สี่พัน คน
ยอดมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ มหาศาลนะครับโอ้โหหลักหมื่น

ก็มีคนที่เขาเดือดร้อนได้รับความเสียหายออกมาแจ้งความ

ส่วนประเด็นที่มาทางโซเชียลมีเดียก็มีเหมือนกันอันนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เนี่ยค่ะ
มีการเอาภาพมาเปรียบเทียบแล้วก็บอกว่าถึงกับงงเลยมีหน้าทำไมถึงตามจับตัวได้ช้า
เพราะว่าภาพไม่ตรงปกตำรวจหาไม่เจออย่างนี้ค่ะ ก็กล้องฟุ้งฟิ้งกับความเป็นจริงอะนะ
ค่ะก็มีคำถามเกิดขึ้นโดยเฉพาะเนี่ยค่ะจากคุณบุ๋มปนัดดา
มาเลยค่ะมาโพสต์ก่อนคนแรกเลยนะคะ
ก็คอมเมนต์นั้นบอกว่าคำถามที่อยากจะถามแม่มณีคำถามแรกคือหนึ่ง

คำถามที่สองคือเงินอยู่ไหนแล้วก็ทำทำไม
พร้อมทั้งแฮชแท็กเป็นคนขี้สงสัย

แฟนคลับคุณบุ๋มเอ๋ยหรือว่าชาวเน็ตต่างก็มาคอมเมนต์กันต่อนะคะว่า

ใช่หลายคนก็บอกว่าเห็นเหมือนกับ
ที่คุณบุ๋มปนัดดาตั้งข้อสงสัยเลย

ก็คือคนละภาพกันกับตอนก่อนถูก
มันก็มีทั้งอาการแต่งหน้าด้วยแหละ
ตอนที่ทำงานออกงงออกงานก็แต่งสวยแหละ
กับตอนที่อยู่บ้านกับสภาพแบบนี้มันก็ต้อง

สังคมออนไลน์ก็ยังขุดภาพของแม่มณี

สมัยเป็นวัยสาวเริ่มผมยาวมาเรื่อย
จนกระทั่งล่าสุดนะคะ
คือมีการเปลี่ยนแปลงเป็นระยะ

แต่ย้อนกลับไปดูภาพแรก ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้า

ก็หน้าตาดูดีมีพื้นฐานความสวยอยู่นะ

แต่เทคโนโลยีความงามสมัยนี้อาจจะล้ำหน้า
ก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเยอะรวมถึงใช้แอปเยอะด้วย
ก็มีบางคนถึงกับแซวว่าไม่น่าถึงจับตัวได้ยาก
สาเหตุเพราะภาพไม่ตรงปกนี่เอง

คือถ้าเกิดไปเช่าห้องเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นแม่มณี
เพราะว่าตามภาพที่เห็นก็คืออีกอย่างหนึ่งนะ
ตัวจริงก็อีกแบบนึงอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะคือ
ในโซเชียลก็แบบนี้แหละมีแบบคอมเมนต์กันหลากหลายอารมณ์
บางคนก็มองในแง่มุมขำไป
บางคนก็เต็มที่วิภาควิจารณ์กันไปนะคะ
คือผู้หญิงพอไม่แต่งหน้านี่ก็จะเป็นอีกคนนึงอยู่แล้วล่ะนะฮะ
คุณเอาความจริงมาพูดเล่นนะ